มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาสักพักละกลางเดือนกรกฎาคมครับ ค่ะ

เพราะว่ามีผู้ใหญ่บ้านที่พากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะไปบุกยิงเด็กชายวัยแค่สิบสามปีคุณผู้
ผู้ใหญ่บ้านกับเด็กสิบสามเนี่ยนะ
เด็กสิบสามครับมาถึงบ้านเลย
ผ่านไปห้าเดือนคดีไม่คืบหน้าไม่พอนะ

ตัวเด็กอะต้องถือมีดจะสู้เอาเพราะว่ากลัวตายไปดูคลิป
ภาพมันมืดไปหมดเลยอะมองไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์นู่นสิบเจ็ดกรกฎาคมใช่ไหมครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมมืดๆนี่เพราะว่าตีสองคุณผู้ชมฮะ ผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปนี้มาให้กับผู้สื่อข่าวครับหลังจากที่กลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้าไปในบ้านนะแล้วเอาปืนไปยิงฮะยิงใส่หลังจากลูกชายอายุสิบสามปีและกลุ่มเพื่อนกลับมาจากดูหมอลำเหตุเกิดที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรที่ร้อย ค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามากันในรถกระบะนะ

ในรถเนี่ยมีผู้ชายสี่คนหนึ่งในนั้น

หนึ่งในนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับเลือกตั้งหลังจากก่อเหตุ
จากนั้นเนี่ยชายในกลุ่มก็ถือมีดเข้ามาข่มขู่ครับ
ที่กลุ่มวัยรุ่นจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วใช้ปืนยิงเข้ามา
ตนเองที่เป็นผู้เสียหายกับลูกชายพากันวิ่งหนีตายอะสิ
หลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความกับตำรวจครับ
แต่ไม่รู้ว่ามีการเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาหรือไม่อย่างไร
ถัดมาคุณผู้ชมคือวันเกิดเหตุเนี่ยสิบเจ็ดกรกฎาใช่ไหม
ถัดมา ยี่สิบสอง พฤศจิกายนตอน ห้าโมงเย็น
จะเห็นวงจรปิดที่บ้านเนี่ยจับภาพนี้ฮะ
กลุ่มวัยรุ่นห้าคน ขี่มอเตอร์ไซค์มา ค่ะ
ผู้ชายเสื้อแขนยาวสีกรมนะเดินนำหน้า พกปืนมาด้วย
พกปืนมาเหน็บกางเกงมาไว้เลยแล้วก็บุกเข้ามาในบ้านครับ
จะมาทำร้ายลูกชายของตนซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ลูกชายของตนอยู่กับป้าและตายายก็เป็นผู้สูงอายุ
ลูกชายวิ่งไปคว้ามีดมานะ โอ้โหต้องมาป้องกันตัว อ๋อ
แล้วก็ป้องกันตัว บรรดาผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านด้วย
ใช่ตายายกลัวนี่นี่ ฮะเดินอาดเข้ามาเลย
เมื่อกี้มือนี่คือมีมีดอยู่ใช่ไหมอะ ใช่ฮะ
แล้วก็ถือเดินอาดมาแบบนี้ มีปืนด้วยนะ
มีปืนเหน็บเอวมาด้วย ค่ะ
ความคืบหน้าล่าสุดคือวันพุธที่ผ่านมา สามสิบ พฤศจิกายนครับ
จู่ๆมีกลุ่มวัยรุ่นคุณผู้ชมฮะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมารุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
ซึ่งเพื่อนลูกก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกัน
ญาติเนี่ยพาไปแจ้งความแล้วก็อยากให้ตำรวจและกรมการปกครองตรวจสอบว่า
คดีมันคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ยทำไม กลุ่มผู้ก่อเหตุกลับมาก่อเหตุซ้ำซ้ำซ้ำอยู่แบบนี้อืม
ตอนนี้พวกเขาต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงครับ
และอยากให้ตรวจสอบหนึ่งในผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย

ไปฟังผู้เสียหายหน่อยฮะ แปดคนครับลงคือว่าไอ้มีรถกระบะขับมาปิดหน้าบ้านแล้วก็พร้อมพวก แปดคนครับลงจากรถ แล้วก็มีมอไซค์ขี่รถตามมา แล้วก็ยิงสาดเข้ามาในบ้านเลยครับ ครับ อืม หลายนัดไหมพี่ตอนนั้น ประมาณสี่ห้านัดครับ ผู้กรณีเขา คนมีอิทธิพลครับเขารู้จักตำรวจอย่างเป็นอย่างดีครับ อืม

เพราะมันอุกอาจมากครับ

แล้วมีเหตุการณ์ที่มารุมทำร้ายเนี่ยนะ
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยคือน้องคนนี้อายุสิบสี่ปี
ทีนี้ค่ะวันนี้นักข่าวก็เลยลงพื้นที่

แล้วเราไปคุยกับกู้ชีพกู้ภัยอบตแสนศุกร์ค่ะ

บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะคะตอนประมาณสักช่วงสามทุ่ม
คนที่เขาเข้าเวรอยู่นะได้ยินเสียง
เสียงแบบเอะอะโวยวายมากเลยคุณผู้ชม
แล้วมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเสียงทะเลาะกันหรือเปล่า
ทีนี้ก็เลยออกมาดูอ้าวมีเด็กเจ็บอยู่ที่หางคิ้วขวา

รู้ว่าโดนกลุ่มวัยรุ่นบ้านดอนแดงรุมทำร้าย
อาจจะมีเรื่องกันทะเลาะกันในกลุ่มเพื่อน
พี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยคนนี้ค่ะคือพี่บุญศรีเนี่ยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วพอไปถามเด็กชายอายุสิบสามปี
เด็กชายอายุสิบสามปีเขาบอกว่าไอ้คนที่มาทำร้ายเพื่อนผมเนี่ยนะน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
กับที่มาบุกบ้านผมแล้วก็ยิงปืนใส่เมื่อห้าเดือนก่อนสิบเจ็ดกรกฎาคม
ผมกับเพื่อนไปดูหมอลำกันมากลับมาก็ดื่มกินกันอยู่ที่บ้าน
จู่กลุ่มชายชะกันขับกระบะมาก่อเหตุ
ผม อยากวอนขอตำรวจเลยนะ ช่วยไปจับกุมหน่อยที่มาก่อเหตุอืม
เนี่ยเพราะผมยังเห็นอยู่เห็นพวกมันเนี่ยมาป้วนเปี้ยนที่บ้าน
ไม่รู้วันไหนจะโดนอีกโดนยิงอีกหรือเปล่าเนี่ย
กินกันอยู่บ้านว่าโดนครับเขาก็ขี่รถมาขี่รถมาแล้วทีนี้เขาก็ว่าพวกผมออกไปยังละแต่พวกผมนั่งกินกันอยู่บ้าน
แล้วทีนี้เขาก็สาดปืนเข้ามาเลยครับ
เนี่ยแต่ว่าคุณผู้ชมต้องไปดูนะคือตอนนี้มันสองเหตุการณ์ถูกไหม
แล้วเหตุการณ์ที่บ้านเนี่ยคือน้องเขาบอกว่าหนึ่งในสี่ของคนที่มาก่อเหตุ
ตอนนั้นน่ะที่มาก่อเหตุเขายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
แต่พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บ ได้ รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้รับ เลือก
แล้วข่าวที่เราเล่าไปเนี่ยคือฟังทางฝั่งผู้เสียหาย

เรายังไม่ได้ฟังฝั่งที่เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บุกเข้ามา

เพื่อจะติดตามตัวกลุ่มก่อเหตุเนี่ยมาดำเนินคดีครับ